เจอมารีตอนนี้ in love กับกันนพัฒน์มากนะคะวานก่อน
กันเนี่ยพาไปงานแต่งของเพื่อน
เขาแซวกันบอกว่าจะแต่งงานแล้วนะ
ก็เลยไปฟังมารีว่าตกลงนี้จะแต่งหรือเปล่

เขาก็เป็นสายเล่นแบบเล่นตลกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ธีมลูกกรุงถ้าจะแต่งงาน

คนจะแซวเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ

จะมีโอกาสมีงานหรือว่าถ่ายแบบด้วยกันไหมคะกับพี่กัน ก็อาจจะนะคะก็ต้องรอดูค่ะ รอลุ้นคู่นี้เนาะ สำหรับมารีเนี่ยทุกครั้งที่เธอมีความรักเธอ